ที่อายุน้อยลงมาอีกสักเก้าขวบ

เขาก็จะเอานิ้วเอามือไปแห่อะไรที่มันเป็นรูนะ
คุณผู้ชมว่าแต่อันนี้คือโตมาหน่อยไงจะไม่แห่ปลั๊กไฟ
จะไปแห่รูที่มันอยู่กับล้อรถไถนา
จะดูว่าเอานิ้วออกมาได้ไหมเอาลองเอานิ้วชี้ใส่

ปรากฏว่าตอนเอานิ้วกลางแห่เข้าไปในรู

แล้วเนี่ยเดือดร้อนถึงกู้ภัยเห็นไหมคะ
เขาต้องเอามาค่อยเอาเลื่อยมาตัด
เลื่อยตัดเหล็กแบบนี้ต้องช่วยเหลือเด็กเก้าขวบ
น้องนั่งอยู่บนล้อรถไถนานะ
แล้วกู้ภัยเขาต้องเอาเลื่อยตัดเหล็กเนี่ยค่อยเลื่อยค่อยเลื่อยขอบล้อรถ
แล้วก็ใช้เครื่องตัดถ่างค่อยอ้าแผ่นเหล็กออกมา
เพื่อให้น้องเอานิ้วกลางทั้งสองข้างเลยนะ
ออกมาจากรูของล้อรถไถนาได้
แต่ดูสภาพเด็กสิที่เราเบลอหน้าไว้
น้องอะนะตกอกตกใจไปหมดเลยหน้าตานี้ซีดเซียวเลยนะคะ
ญาติพ่อแม่ก็โอบอยู่กอดอยู่ค่อยปลอบ
เพราะว่าน้องจะได้ไม่ตื่นตระหนกตกใจไปกว่านี้
ใช้เวลาช่วยกันอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ
ถึงจะช่วยให้น้องเอานิ้วกลางทั้งซ้ายและขวามือออกมาได้สำเร็จ
ปรากฏว่านิ้วของน้องเนี่ยมันเป็นรอยช้ำไปหมดเลยนะคุณทัศนัย
แดงไปหมดเลยก็ต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช

กระดูกมันมีแตกมันมีหักอะไรหรือเปล่า
แล้วมือทั้งสองข้างเป็นยังไงบ้าง
จากการที่สอบถามก็รู้ว่าน้องเนี่ยเล่นอยู่แถวลานหน้าบ้านในหมู่บ้านคันทง

ทีนี้เด็กเขาก็แบบอย่างที่บอกอยากรู้
อยากลองเอานิ้วแห่ไปในรูเหล็กของล้อรถไถนาของคุณพ่อ
คือรถไถนาเนี่ยมันก็จอดอยู่หน้าบ้านแต่นิ้วมันดึงออกไม่ได้แล้วนะคะ
ก็ต้องเรียกพ่อแม่ช่วยด้วย
แต่พ่อแม่มาช่วยแล้วค่ะก็ไม่มีเครื่องมือไง
พยายามจะช่วยดึงมือลูกมาลูกก็บอกเจ็บเจ็บเจ็บเจ็บ
ต้องเรียกกู้ภัยให้มาช่วยขอความช่วยเหลือแบบนี้นะคะ